พาไปดูเหล่าบรรดานางฟ้าและเทวดา

เดี๋ยวจะได้ขึ้นสวรรค์ไปเป็นนางฟ้าเทวดงเทวดากัน

มันมีอะไรที่มันเฮฮาเยอะ รวมมาแล้วติดตาม เด็ดเด็ดเจ๋งเลย
กันเลยในช่วงของตลอดโซเชียล ถ้าพูดถึงงานบวชเนี่ยนอกจากนาคก็คือเหล่าบรรดาเทวดานางฟ้าที่มา
รวมตัวกันออกมาโชว์ของกันแบบที่ว่านึกว่ามาออดิชั่นเป็นแดนเซอร์ซะอย่างนั้นล่ะครับ ก็แหมเพลงแต่วงมันเร้าใจจนปลุกสัญชาตญาณสเต็ปเทพของแต่ละคนออกมาซะขนาดนี้เนี่ยไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ย
เขามีสเต็ปอะไรมาโชว์กันบ้าง
สเต็ปแรกสายยิมนาสติก
ตีรังกาคือท่าเด็ดของเธอคนนี้ครับ

สุด สเต็ปต่อไป
สายเอวพริ้วที่บอกเลยครับว่าเอวดีมาก

การันตีได้เลยล่ะครับ
ต่อกันที่สายมาเป็นทีม

เอ้าพวกเราเรียกนกกระจิบ
ข้างล่างสบายดีไหม

ใครทำเร็วมันสุดจ้า

งานนี้เนี่ยคอสตูมจัดเต็ม

ใส่ไม่ยั้งระวังเป็นลมด้วยนะจ๊ะ
น
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ
อย่าคิดว่าเทวดานางฟ้าเนี่ยจะเต้นแรงเป็นอย่างเดียว
แบบสเต็ปน้อยค่อยเคลื่อนก็มีนะ
วีฮ่า
สุดท้ายครับสายนี้เนี่ยมีกันให้เห็นบ่อย
สายมันคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครก็มา
โอ้ยพ่อคุณครับใช้พื้นที่เยอะเหลือเกินนะ

น้าว
ส่วนสาวคนนี้เนี่ย หนูจ๊ะ
ช่วยเต้นให้เข้ากับจังหวะเพลงด้วยนะ
พี่เนี่ยเวียนหัวเหลือเกินน้องเอ้ย
สวนสาวรูป